อย่างที่เกิดกันไว้นะคะเรื่องของข่าวช็อกวงการบันเทิง
กับการสูญเสียคนในวงการอีกคนนึงนะคะเพราะว่าเอ่อนักแสดงนาธานโอมานเนี่ย
เสียชีวิตลงแล้วด้วยวัย สี่สิบสี่ ปีเมื่อเช้าวันนี้ค่ะ
จากภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ ช่วงบ่ายที่ผ่านมาทางเพจ
เขียนเล่าว่าดรภัยบูลบุตรเลียบผู้ใกล้ชิด
ซึ่งเป็นหัวหน้าของนาธานโอมานอดีตศิลปินชื่อดัง
ซึ่งภายหลังก็มาทำงานในเครือของบริษัทเนี่ย ปรากฏว่านาธานเสียชีวิตลงเมื่อช่วง เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีของวันนี้ที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
หลังจากที่เข้ารับการรักษาตัวเนื่องจากอาการป่วยด้วยโรคโลหิตจางและภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ
โดยทางดรภัยบูลบอกว่าคืนก่อนเสียชีวิตเนี่ยนาธานโทรมาร้องไห้
บอกว่าเจ็ดปีเนี่ยได้อบรมและกล่อมเกลาอดีตนักร้องไม่ให้ทำร้ายใครได้อีกในสังคม
แม้ว่าต้องสูญเสียทรัพยากรไปมากมายแต่ก็ไม่เสียแรงที่ได้ทำให้นาธาน
ผู้ที่เป็นเหมือนน้องชายของเขานะคะสามปีที่แล้วเขาได้เห็นว่านาธานมีการปรับเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนดีได้
ซึ่งนาธานยังบอกกับเขาว่าขออยู่กับเขาไปจนตายได้ไหมทางดรภัยบูลก็ไม่คิดเลยค่ะ
ว่าคำพูดนี้เนี่ยจะกลายเป็นคำพูดสุดท้าย ตอนนี้ดรไพบูลย์นะคะ ขอให้คนทั้งประเทศอโหสิกรรมให้กับนาธาน
แม้ทุกคนจะไม่เคยเชื่อว่าเขาจะเป็นคนดีได้แต่วันนี้เขาทำได้จริงนะคะ
และเขาก็จากโลกนี้ไปแล้วอยากให้นาธานไปสู่สุขติค่ะ
โดยในช่วง สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมาร่างอะไรวิญญาณของนาธานโอมาน
ถูกเคลื่อนไปทำพิธีที่มัสยิดอันอิสติกอมะถนนประชาอุทิศทุ่งครุหกสิบเก้านะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็สอบถามเพื่อนสนิทรายหนึ่งค่ะ ว่าก่อนหน้านี้นาธานเนี่ยป่วยด้วยโรคเลือด
และมารักษาที่โรงพยาบาลสองครั้ง เพิ่งนัดคุยงานเกี่ยวกับการสร้างหนังเรื่องนาธานอยู่
แต่มาทราบว่านาธานเสียชีวิตเมื่อเช้าก็เสียใจอย่างมากค่ะ นาธานโอมานหรือสุทันโอมานันเนี่ย
เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะ
เขาเข้ามาทำงานวงการบันเทิงในปี สองพันห้าร้อย

หลังจากที่เขาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์
รอดชีวิตจากภัยพิบัติคลื่นซึนามิค่ะ
นาธานเคยตกเป็นข่าวจากกรณีพิพาทช่วงกลางปี สองพันห้าร้อย
กับประเด็นที่เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์ว่า

แต่ภายหลังพอมีการไปสืบค้นหลักฐานต่าง
กลับไม่มีสิ่งยืนยันว่าเขาได้แสดงภาพยนตร์

ห้าสิบสอง นาธานถูกแจ้งความในข้อหาคดีฉ้อโกงหลายครั้ง
จนต้องโทษจำคุกสิบเดือนค่ะ
เจ้าตัวยังได้เปิดบริษัททำเที่ยวทำทัวร์เที่ยวประเทศเนปานนะคะ
และออกผลงานเขียนหนังสือเรื่อง

และนาธานยังเคยมีข่าวว่าจะแต่งงานกับหนุ่มเศรษฐีปักใต้

จากนั้นข่าวคราวเขาก็เงียบหายไปค่ะ

นาธานได้จากโลกนี้ไปแล้วค่ะ